กับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
และผู้โชคดีวันนี้คือใครไปดูกันเลย

ฝาเดียว โอ้ย

คุณก็สามารถเป็นเศรษฐีทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทแบบนี้ได้
เพียงแค่ส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง

แต่ล้านต่อไปใครจะรู้ว่าผู้โชคดีคนนั้นอาจเป็นคุณ
ได้เวลาแล้วกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
ถึงเวลาแล้วที่จะมาลุ้นกันนะคะ
สำหรับวันนี้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับ

บางคนเขาบอกว่าเขาเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้

ไปขายของไปส่งของไปเก็บของเก่าก็มี
ต่อยอดสร้างอาชีพอะเนาะ โอ้โห

แจกตั้งหนึ่งร้อยคันแจกทุกวันน่ะ
แล้วล่าสุดเนี่ยแจกล้านไปแล้ว

ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดสร้างอาชีพที่สุดยอดจริงๆ
และยังมีร้านที่สองร้านที่สามรออยู่นะครับ
เป็นการร่วมมือกันระหว่างซองยักษ์ใหญ่

เพราะฉะนั้นใครที่มีฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองอยู่แล้วเนี่ย
ส่งเข้ามาเขียนบีบส่งเข้ามาลุ้นโชคกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะคะ
ไปลุ้นกันว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะว่าใครส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะดังนั้นคุณผู้ชมดูอยู่ส่งฝาเข้ามาร่วมกับกิจกรรมนี้เยอะๆเลยค่ะ อุ้ยได้ไหม ได้ไหมเอาแล้ว เอาแล้วยังไง

และผู้โชคดีนั่นก็คือ
คุณประทีปธีระแนว
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ

กับผู้โชคดีในวันนี้ได้รับมอเตอร์ไซค์ไปจะไปแง้นๆรับอีกี้ที่ไหน
แต่แต่ผมแนะนำแล้วกันเอาไปใช้ต่อยอดสร้างอาชีพก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งก็บอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าใครที่อยากจะร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้
ต้องทำให้ถูกกติกา นั่นก็คือเขียนบีบส่ง อย่างฝาคาราบาวแดงต้องเขียนข้อความว่าวิตามิน บี สิบสอง ส่วนฝาคันโซคูณสองก็เขียนคำว่าตับนะคะ ครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังจำไม่ได้ยังท่องไม่ขึ้นใจไป
กติกากันดีกว่าค่ะ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตาม
ด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลาเก้านาฬิกา

นาที ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีสำหรับวันนี้นะคะยังคงแจกอย่างต่อเนื่องทุกวัน
กว่าจะครบหนึ่งร้อยคันและยังคงแจกล้านที่สองกับล้านที่สามอยู่นะคะ
ก็สามารถส่งฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสองมาร่วมสนุกกัน